สวัสดีครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศสถานการณ์ฝนทั่วไทยและที่สำคัญครับวันพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ใครจะเดินทางท่องเที่ยวทั้งในไทยเองต่างประเทศเองมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยครับว่าภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างมาเริ่มต้นที่เมืองไทยของเรากันก่อนครับแน่
นอนตอนนี้สถานการณ์ฝนยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้เป็นในช่วงที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงนะครับแต่ว่าฝนเหนือครับปัจจัยสำคัญอย่างร่องฝนตอนนี้ได้ขยับขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยฝนเหนือหลังจากนี้จะลดลงแต่ว่าอีสานยังคงมีตกอยู่บ้างนะครับ

กลางตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ยังคงต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝน
สถานการณ์คลื่นที่ยังคงแรงเป็นระยะ

นี่คือหนึ่งปัจจัยครับที่คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อ
สถานการณ์ฝนที่ฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันอาทิตย์นะครับ
คาดการณ์ว่าในช่วงวันอาทิตย์นี้อาจจะทำให้ที่ฮ่องกง
อาจจะต้องเจอฝนตกหนักอีกครั้ง
แต่อาจจะไม่รุนแรงมากเหมือนปาขาฮาโตะนะครับ
เพราะว่าตอนนี้บริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น

มีการเหนียวนำเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลาง

ชายฝั่งทางทิศตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
การว่าจะส่งผลต่อประเทศญี่ปุ่น

กลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวบริเวณทางตอนบนของไทยซะเยอะเลยนะครับ
สีแดงสีเขียวคือบริเวณที่ฝนตกอย่างหนัก
หลังจากพรุ่งนี้ไปฝนนั้นก็จะลดลงนะครับ

สังเกตว่าจุดสีแดงสีเขียวนั้นหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ

จะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้าน้ำเงินนั้นค่อนข้างที่จะจาง
บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนตอนกลางลดลง
แต่ว่าฝนตอนบนนั้นยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็จะน้อยกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้

การตรวจสอบสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติต่าง

ในช่วงพื้นที่ที่มีจุดเสี่ยงภัยต่าง
คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ